คุณผู้ชมคะขยับไปดูเรื่องนี้ค่ะที่จังหวัดสมุทรปราการมันมีอุบัติเหตุเช่นเดียวกัน
รถกระบะมาทางตรงอะค่ะเสร็จแล้วมีมอเตอร์ไซค์ขับสวนเลนมา
สุดท้ายโอ้โหสวนกันไม่พ้นพุ่งชนอย่างจังตายหนึ่งศพด้วย

คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้พี่ก๊อฟคือชนแรงมาก

ในขณะเดียวกันตัวรถเข็นที่เหมือนกับเป็นร้านที่เขาจอดอยู่ริมทาง
ก็กระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางเหมือนกัน
สภาพกระบะก็พังยับเยินเสียหายนะคะ
นี่คือวงจรปิดค่ะที่จับภาพเอาไว้ได้

ถนนเพชรหึงค่ะหมู่ที่สามตำบลบางยอพระประแดงสมุทรปราการ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนสี่ทุ่มครึ่ง
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ
เจอรถกระบะที่ประสบเหตุเป็นกระบะอีซูซูสีบรอนเทานะคะ
ป้ายทะเบียนสามขอไข่พพสัมเภาหนึ่งห้าแปดสองกรุงเทพ
คือจอดอยู่ในสภาพคุณผู้ชมดูสิคะ
ล้อขวาฝั่งคนขับเนี่ยหักออกมาเลยโครงสร้างคือด้านหน้ากันชนยังพังยับเยินเสียหาย
กระจกด้านหน้าก็แตกนะคะ
โดยมีคนขับเนี่ยคือนายสุดเขตวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเขายืนรอให้การ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนและเป็นคนประสานขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ
ทีนี้ห่างไปจากหนึ่งร้อยเมตรจากหนึ่งร้อยเมตรจากรถกระบะนะคะคุณผู้ชม
ก็เจอร่างคนตายคือนายธนพัฒน์ค่ะวัยสามสิบเจ็ดปีนอนตายคาที่เลยนะคะ
แต่ยื้อชีวิตไม่ทันจริง
สภาพศพของนายธนพัฒน์เขาขาหักทั้งสองข้างแขนซ้ายหักคอหักนะคะ

แล้วก็มีมอเตอร์ไซคู่ใจเป็นมอเตอร์ไซค์สีเหลืองดำจอดอยู่ในสภาพพังยับเยิน
แทบจะหักครึ่งเลยค่ะตัวแฮนด์รถนี่หักงอมาแบบนี้เลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะระหว่างที่ตำรวจเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุปรากฏว่า
มันมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นเล็กน้อย
เนื่องจากว่าทางเพื่อนนี่ค่ะจังหวะนี้
ทางเพื่อนแล้วก็ญาติคนตายเขาจะเอาเรื่องกับคนขับกระบะ
หาว่าขับชนประสานงากับตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์
จนตำรวจเนี่ยต้องเข้าห้ามปรามแบบนี้ดึงทั้งสองฝ่ายออกจากกันนะคะ
ทีนี้ทางด้านของตัวนายสุดเขตค่ะคนขับรถกระบะนะคะ
เขาก็บอกว่าวันเกิดเหตุเขาขี่รถมาตามปกติขับรถมาตามทางปกติ
แล้วมอเตอร์ไซค์คนตายเนี่ยขี่สวนมาคนละฝั่งคนละเลนกัน
สุดท้ายก็เลยชนกันอย่างจังแบบนี้
เขาตัดสินใจจอดรถแล้วลงมาดูก็เจอว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ตายคาที่
ก่อนจะประสานขอความช่วยเหลือต่อไป
เบื้องต้นหลังจากนี้ก็จะมีการเชิญตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำเพิ่มเติม
และเดี๋ยวไล่เลียงวงจรปิดเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ